กรณีเครื่องบินของสายการบินเอทีโอเปียนแอร์ไลน
ตกเมื่อวันอาทิตย์จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดศพ
วันนี้ได้กลายเป็นการขยายประเด็นไปถึงความไม่มั่นใจ

ในวันนี้ที่พื้นที่โล่งซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
เครื่องบินเอธิโอเปียนแอร์ไลน์ตกเมื่อวันอาทิตย์
จนมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพ ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมสอบสวนเดินทางมาถึงแล้วตั้งแต่วันแรก
ยังคงทำงานเก็บหลักฐานที่เหลืออยู่ให้ได้มากที่สุดอย่างต่อเนื่อง
แม้ก่อนหน้านี้จะได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
คือกล่องดำของเครื่องบินไปแล้ว
แต่นอกจากหลักฐานที่อาจเป็นกุญแจไขปริศนาสาเหตุการตก
สิ่งที่พวกเขาจะต้องพบยังมีความสะเทือนใจ
เมื่อได้เห็นของใช้หรือแม้แต่ภาพถ่ายที่ตกอยู่
ทิ้งไว้ในขณะที่เจ้าของไม่มีชีวิตแล้ว
โดยใกล้กับจุดตกยังมีญาติของผู้เสียชีวิต
ที่มาวางดอกไม้ไว้อาลัยเป็นจุดๆด้วยความเศร้าโศก
เสมือนเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย
ระหว่างญาติกับผู้เสียชีวิต
แต่โศกนาฏกรรมในครั้งนี้มีความแตกต่าง
จากเหตุเครื่องบินตกในครั้งอื่น
เพราะในตอนนี้ทั่วโลกกำลังตั้งข้อกังขา

เนื่องจากเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา

เคยประสบเหตุตกที่อินโดนีเซีย
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตยกลำมาแล้วเช่นกัน
แม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน
แต่หลายประเทศทั้งในสหภาพยุโรปเอเชีย
ไปจนถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด์

ได้ออกคำสั่งระงับการทำการบิน

ต้องหยุดให้บริการไปก่อนไปโดยปริยาย

ยังมีสองประเทศใหญ่คือสหรัฐอเมริกาและแคนาดา

ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกันด้วยกัน
ยืนยันว่าที่ผ่านมายังไม่มีหลักฐานที่มากพอ
ที่จะสั่งให้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวหยุดทำการบินได้
ทิมโรบินสันนายกสมาคมนักบินสายการบินนิวซีแลนด์

และอยู่ในแวดวงการบินพาณิชย์มายาวนาน
มองว่าท่าทีของสหรัฐแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แม้เหตุผลที่เจ้าหน้าที่สหรัฐอ้างมาจะพอฟังได้ Yes, it is unprecedented and unusual. Um, perhaps the F A A are making these decisions.

ผู้โดยสารเครื่องบินจำนวนมากเริ่มไม่มั่นใจ
นี่เป็นวิกฤตศรัทธาที่อาจส่งผลระยะยาว
โดยผู้เชี่ยวชาญด้านภาพลักษณ์องค์กรมองว่า

อย่างไรก็ตาม

ด้านการบินแนะนำว่ายังไม่ควรสรุปสาเหตุ

โดยที่ยังไม่มีข้อมูลที่มากพอ

อาจเป็นสาเหตุให้เครื่องบินตกได้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน